ช่วงนี้หน้าร้อนคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งวิธีคลายร้อน
เขาจัดการแข่งขันพายเรืออีโป ว้าว
อยากจะร้องเป็นเพลงมาดูบรรยากาศกันก่อนที่โคราชค่ะคุณ
พามาชมกันที่นี่ริมแม่น้ำสะแถดนะคะอยู่ที่ บริเวณสวนปู่ตาตำบลตลาดไซอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา
คือคุณค่ะเขามีการจัดงานประจำปีอย่างงานแข่งเรืออีโปง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นแล้วเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก
งานเขาจัดขึ้นมากว่ายี่สิบปีแล้วนะคุณ
ซึ่งก็มีประชาชนในพื้นที่เข้ามาร่วมงานกันเยอะมากล้นหลามเลยค่ะคุณค่ะ
แล้วก็มีผู้ใหญ่มาร่วมพิธีเปิดหลายต่อหลายคนด้วยซึ่งเขาก็จะเริ่มการจัดงานด้วยการรำก่อน
รำเปิดงานก่อนเริ่มการแข่งขันและนี่มาแล้วช่วงที่ทุกคนลอยคอ รอคอย
เออถ้าตกน้ำก็ต้องลอยคอไงฮะแต่ตอนนี้รอคอยก่อนนะคะ
การแข่งขันเรืออีโปงนั่นเองมีการนำเรืออีโปงจำนวนสองลำมาร่วมกันแข่งขัน
เขาก็จะพายไปกลับแข่งกันทีมไหนทำเวลาดีที่สุดเป็นผู้ชนะไปนะคะ
แต่งานนี้ใครชนะเขาไม่ได้มีรางวัลให้นะจ๊ะ
เขามีมิตรภาพและคำชื่นชมมาให้ค่ะ เท่านั้นเองเหรอ?
ใช่ค่ะคุณก็มันเป็นงานที่สร้างความรักความสามัคคีให้เรารู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัย
มันเป็นสีสันของการแข่งขันแบบโบราณอะคุณ
เป็นแบบว่าคุณนึกออกไหมหน้าร้อนอากาศร้อน
และชาวบ้านเขาห่างหายจากการจัดงานแบบนี้ไปนาน
แทบเป็นแทบตายได้แค่คำ
มีเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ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
คอยและช่วงลอยคอ คุณไม่เชื่อดิฉันอะ เออเชื่อเหอะจริงน่าจะมีแข่งตีโป่งสำหรับสาวๆด้วยนะ ตีโป่งอะ อ้าว เออเชื่อก็ได้ เนาะ คงจะสนุกน่าดู เออโอ้โหนี่ล่มกัน